ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวที่ได้รับการยืนยันกันอย่างชัดเจนแล้วนะครับ
หลังจากที่เริ่มมีข่าวตั้งแต่ช่วงสักกลางดึกต่อถึงเช้ามืดในวันนี้นะครับ
ว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษท่านถึงแก่สัญกรรมนะครับ
ท่านก็ถึงแก่ศัลยกรรมอย่างสงบที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ
โดยตลอดช่วงเช้าในวันนี้นะครับก็มีโลกโซเชียลที่มีการแชร์ข่าวในเรื่องนี้นะครับ
แล้วกระแสข่าวดังกล่าวนั้นก็ได้รับการยืนยันว่าเป็นความจริงนะครับ
พลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าตั้งแต่กลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
และถึงแก่ศัลยกรรมเมื่อช่วงเช้าสิริอายุรวมก็คือเก้าสิบแปดปีแปดเดือนนะฮะ
เพราะว่าท่านก็เกิดเมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับ
ก็ยังได้โพสต์ข้อความ เกี่ยวกับเรื่องของอาการป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลของพลเอกเปรมด้วยนะครับ
ที่สุดแล้วก็มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพ ระบุว่าพลเอกเปรม ประธานองคมนตรีสองแผ่นดินได้จากไปอย่างสงบแล้ว

ที่ พลเอกเบรมท่านได้เปิดบ้านพักสี่เสาเทเวศนะครับ
แล้วก็บรรดา ข้าราชการทหารตำรวจผู้นำเหล่าทัพเข้าไปรดน้ำขอพร
แล้วท่านก็ได้พูดคุยกับบรรดาสื่อมวลชนนะฮะ
ปี คือสุขภาพของท่านก็ยังดูแข็งแรงอยู่นะครับ ก็แซวกัน
ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าท่านก็จะ ถึงแก่ศัลยกรรม อย่างกระทันหัน
นะครับแล้วเราก็ทราบข่าวกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา อืม
จากนั้นนะคะผู้สื่อข่าวทุกสำนักก็ปักหลักรอติดตามสถานการณ์อยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วค่ะ
มีประชาชนที่รักแล้วก็เคารพพลเอกเปรมเนี่ยเดินทางมาแสดงความอาลัยกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ซึ่งขณะนั้นพันเอกรัชตะลำกูลผู้อำนวยการกองกุมารเวชกรรม
ออกมาแจ้งบอกว่า ทางโรงพยาบาลจะไม่มีแถลงการ
หรือแถลงข่าวใดในวันนี้ค่ะ
เช่นเดียวกับพลโทพิศนุพุทธวงศ์
หัวหน้าสำนักงานมูลนิธิรัฐบุรุษ
และนายทหารคนสนิทของพลเอกเปรม
ก็บอกว่าให้รอประกาศจากสำนักพระราชวังอย่างเป็นทางการ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเมื่อช่วงเย็นวานนี้

ก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร
ก็เพิ่งจะได้รับทราบข่าวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

วันนี้มีประชุมสภาผู้แทนรัศดรนะฮะ

ที่ประชุมสภาผู้แทนรัศดรวันนี้พอทราบข่าว
ก็ได้ยืนไว้อะไรต่อการถึงแก่ศัลยกรรมของพลเอกเปรมนะครับ

ซึ่งทำหน้าที่ประธานสภาผู้แทนรัศดรชั่วคราว
ได้แจ้งแก่ที่ประชุมครับ
แต่ก่อนที่จะถึงวาระที่จะแจ้งให้ทราบ
ก็ขอ แสดงความ ไว้อาลัย นะครับ
ขอให้ทุกท่าน ยืนขึ้น นะครับ
เนื่องจากพระท่าน เปรมติณสูลานนท์นะ
ท่านได้ สิ้น เมื่อเวลาเก้าโมงกว่าๆของวันนี้นะครับ
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ
นั่ง ระลึกแสดงความ เสียใจ สักหนึ่งนาทีนะครับ
ด้านพลโทวิรชนสุคลทปฏิภาค
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี

ต่อการถึงแก่อศัลยกรรมของพลเอกเปรม
ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษ
ย้ำชัดนะคะว่าท่านเป็นปูชนียบุคคลสำคัญ
ที่สร้างคุณอุปการณ์ให้กับประเทศชาติ

พลเอกเปรมตินสุรานนท์ท่านเป็นชาวจังหวัดสงขลานะฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอทราบข่าวเรื่องการถึงแก่ศัลยกรรมของท่าน
บรรยากาศที่สงขลาก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่หน้าบ้านพิพิธภัณฑ์พระธรรมรงค์
ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งถนนจนะตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ
อยู่ใกล้กับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสงขลา
ซึ่งเป็นบ้านพักเดิมของ ทาง ต้นตระกูลของท่านพลเอกเบรมนะครับ

เป็นอาคารสถาปัตยกรรมแบบเรือนไทยที่สร้างขึ้นเพื่อจำลองสถานที่เกิดของพลเอกเปรมด้วย
วันนี้ก็มีประชาชนชาวสงขลาหลายร้อยคนนะครับ
พร้อมใจกันสวมชุดดำไปยืนไว้อะไร
แสดงความเสียใจต่อการจากไปของพลเอกเปรมครับ
สำหรับพลเอกเปรมติณสูลานนท์เคยดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองผู้บัญชาการทหารบก
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
จากนั้นเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สิบหกของไทย
และดำรงตำแหน่งอยู่ สาม วาระ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม จนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ
หลังจากที่พ้นจากตำแหน่งนายกแล้วก็ได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้เป็นองค์คมนตรีในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้า
ต่อมาได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นประธานองคมนตรี
วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน
พลเอกเปรมจะมีคำพูดติดปากที่ทุกคนได้ยินกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะว่า
เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ในช่วงที่พลเอกเปรม ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการศูนย์ทหารม้าเมื่อปี สองพันห้าร้อย
คือหลายท่านอาจจะคำพูดป่าเปรมลูกป่ามันเริ่มต้นมาจากตอนไหนอะไรยังไง
คือช่วงนั้นเนี่ยที่พลเอกเปรมท่านเป็นผู้บัญชาการศูนย์ทหารม้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะนะผมยังไม่เกิดเลย
เพราะฉะนั้นคุณรัชพรก็ยังไม่เกิดแน่นะครับ
คือพลเอกเปรมท่านมักเรียกตัวเองนะฮะเรียกแทนตัวเองต่อผู้ที่อาวุโสน้อยว่าว่าป๋า
แล้วก็เรียกผู้อาวุโสน้อยว่าลูกเรียกด้วยแบบความเอ็นดูอย่างนี้นะครับ
จนเป็นที่มาของคำว่าป๋าหรือป๋าเปรม แล้วคนที่เคารพนับถือใกล้ชิดพลเอกเปรมก็เลยมักจะแทนตัวเองว่าเป็นลูกป๋าอย่างเงี้ยนะฮะ
ผลงานสำคัญของพลเอกเปรมนะครับในด้านของงานการเมืองเนี่ยก็คือการผลักดันนโยบาย หกสิบหกทับยี่สิบ
การเมืองนำการทหารเพื่อยุติการทำสงครามสู้รบระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับฝ่ายรัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ
ทำให้กลุ่มนักศึกษาที่หนีเข้าป่าออกไปในตอนนั้นนะครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์หกตุลาเนี่ยก็ได้หวนกลับมา เดินบนหนทางแห่งสันติภาพนะฮะ
ส่วนชีวิตส่วนตัวของท่านพลเอกเปรมนะครับ ท่านก็นอกจากทำงานให้บ้านเมืองทางด้านของทหารหรือว่าเป็นนายกเนี่ยนะฮะ ท่านก็ยังชื่นชอบเรื่องของกีฬานะ ค่ะ อืม
กีฬามากนะครับ อย่างเช่นกีฬามวยเนี่ยฟุตบอลเนี่ยโอ้โหท่านชอบดูมากเปิดโอกาสให้นักกีฬาเยอะแยะไปเข้าพบ ไปขอกำลังใจก่อนจะเดินทางไป
แข่งขันรายการสำคัญนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือท่านชอบเสียงเพลงมาก ร้องเพลงเพราะด้วยนะครับเล่น ชอบร้องเพลง
เปียโนด้วย นะฮะในหลายครั้งที่มีงานต่างๆเนี่ยท่านก็จะโชว์ทั้งการเล่นเปียโนแล้วก็การร้องเพลงให้ฟังอยู่เสมอเดี๋ยวเราลึกถึงท่าน สักหนึ่งบทเพลงกันแล้วกันนะครับ ค่ะ ค่ะ
อกฉัน อุ่นในรัก ยังตรึง ซาบซึ้ง
นี่ก็จะเป็นช่วงที่ท่านอายุเยอะหน่อยแล้วนะฮะ
แต่ถ้าได้ฟังที่ท่านร้องเพลงตั้งแต่สมัยแบบโอ้โหยังหนุ่มเลยนะ
โอ้โหร้องเพลงเพราะจริงนะ ค่ะ
เปรมท่านเป็นบุคคลที่ร้องเพลงเพราะมากคนหนึ่งนะฮะ
โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้

กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
หลวงอาบศพพลเอกเปรมตินสุรานนท์
ณ พระที่นั่งทรงธรรมวัดเบญจมบพิตรในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ
ครับ ขณะที่ในชวนหลีกภัยว่าที่ประธานสภาผู้แทนรัษฎรนะครับ
ได้กล่าวถึงการอศัลยกรรมของพลเอกเปรม
บอกว่ารู้สึกเสียใจกับการจากไปในฐานะนักการเมืองที่เคยร่วมรัฐบาลกับพลเอกเปรม
นามของพักประชาธิปัตย์ ได้เห็นถึงความตั้งใจความซื่อสัตย์สุจริตของพลเอกเปรม
แล้วก็เป็นแบบอย่างที่หลายคนพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้และจะพูดถึงตลอดไป ก็ด้วยความอาลัยอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าได้เคยทำงานกับท่านมาตั้งแต่สมัยเป็นรัฐมนตรีนะครับ ก็วันพรุ่งนี้
พระฐานน้ำอาบศพใช่ไหมครับวันพรุ่งนี้ครับครับผม ผมเชื่อว่าด้วยความตั้งใจทำงานของพลเอกเปรมนะฮะนโยบายหลายอย่างของท่าน
การทำงานอย่างซื่อสัตว์สุจริตของท่านเนี่ยจะเป็นแบบอย่างให้กับนักการเมืองรุ่นหลังคนรุ่นหลังได้ตลอดไปนะครับ ค่ะ